นัทนิสามณีแต่งเป็นพระพุทธเจ้ารับวันฮาราวีน
เจ้าตัวบอกว่าทำใจไว้แล้วว่าพอลงไปทัวร์ลงแน่นอน
อยากจะให้คนเข้าใจว่าเรื่องของศาสนาทุกคนสามารถพูดถึงได้
แต่ว่าก็มีคำถามตามมาว่าทำแบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่าครับ
มีตลปัดตาร์ทด้วยขึ้นมาแบบนี้ก็แต่งหน้าซะแบบนี้
ก็เป็นพระพุทธเจ้าซะแบบนี้แน่นอนทัวร์ลงสิครับ
เพราะเขาเป็นช่างแต่งหน้าชื่อดังแหละนะฮะ
ก็แต่งตัวเป็นพระพุทธเจ้าแต่งหน้าแบบนี้นะฮะ
ดูสิว่าขั้นตอนการแต่งการเอาเก็บผมใส่วิกแต่งหน้าทำยังไง
เธอบอกว่าตั้งใจทำตั้งแต่แรกนะฮะ
หากทัวร์ลงแบบนี้เขาบอกว่าลงแน่นอนคือตั้งใจไว้แล้วทำใจแล้ว
แต่ว่าอยากจะแลกเปลี่ยนความเห็นกับทุกคนว่าคิดยังไงกันบ้าง
อยากแสดงให้เห็นถึงว่ายุคนี้มาสองพันยี่สิบเอ็ดแล้ว
ศาสนาต้องพูดถึงได้พูดคุยได้เธอเองรู้สึกดีใจที่ทำให้เธอเนี่ยทำแบบนี้
แล้วการทำแบบนี้เธอบริสุทธิ์ใจในการทำนะฮะฟังหน่อยครับ ที่มารวมกับ นั้นไม่ทำวันหนึ่งก็ต้องมีคนทำต้องมีเด็กรุ่นใหม่สักคนหนึ่งเนี่ยที่ลุกขึ้นมาทำในการแบบกล้าจับต้อง
ความเชื่อแล้วเอามาแบบพูดคุยให้มันสามารถเป็น topic ในในปัจจุบันได้นึกออกปะอย่างการ create ชุดเนี้ยที่เป็นเซเลอร์พอสอเนี่ยก็เกิดจากแบบ pop culture ที่มารวมกับความเชื่อแบบ ancient ดั้งเดิมนึกออกปะเออเนี่ยมันคือความแบบ ความ สองพันยี่สิบเอ็ดอะมันต้องเป็นแบบนี้แล้ว
เราต้องพูดถึงได้เราต้องคุยได้
เราอย่าแบบไอ้ ไม่ได้นะนึกออกป่ะอย่างเงี้ยเป็นต้น
ดีใจที่ได้ทำนะคะก็ยังยืนยันว่าดีใจที่ได้ทำ
แล้วก็เจตนาธรรมเนี่ยบริสุทธิ์ใจมากที่อยากจะแบบ
แต่งไปเล่าไปแล้วก็แชร์ในเรื่องของความเชื่อนะคะ

การแต่งเรียนแบบพระพุทธเจ้าแบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่า

เสื้อผ้าก็สีเหมือนจีวอนแล้วเอาดอกบัวมาทำเป็นกระโปรง
เป็นสุ่มข้างบนก็ใส่วิกคล้ายกับ
ทรงผมของพระพุทธเจ้าอะไรแบบเนี้ยคนก็ถามเฮ้ยมันเหมาะสมเหรอ
คนพุทธอาจจะรับไม่ได้กับสิ่งนี้นะมันเล่นกับความเชื่อแบบนี้
มันเสี่ยงแบบตกเนี่ยแล้วทำภาพอย่างเงี้ยฮะ อืม
คนก็บอกเฮ้ยนี่มันตกนรกเอานะ เนี่ยตลปัดตาสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เนี่ยก็ทำสภาพซะยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้นะฮะซึ่งสำหรับนัทนิสามณี
ก่อนหน้านี้เธอเปิดตัวเรื่องของธีมฮาโลวีนที่เธอแต่งตัวเนี่ยนะฮะเธอก็แต่งชุดเป็นพระแม่กาลีไปแล้ว
ลีอย่างนี้ค่ะนี่ก็ถูกวิภาควิจารณ์ไปรอบหนึ่งแล้ว
เยอะก็คือเรื่องความเชื่อไม่ควรจะเอาความเชื่อเรื่องของศาสนาความเชื่อของคนมาทำแบบนี้มันก็มีคนเชื่อแล้วเขาไม่อยากให้เอาไปทำแบบลักษณะเลียนแบบหรือลบหลู่นะ นะครับ ค่ะ
มันก็กลายเป็นทัวร์ลงไปแล้วเจ้าตัวเองเขาบอกว่าไม่สนใจดราม่าหรอกยังคงเดินหน้าทำตามธีมที่วางเอาไว้ตามแผนเดิมนะฮะ
แล้วก็มีอีกสองลุคนอกจากนี่แล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็พระเยซูด้วย งานเนี่ยนี่นี่นี่
เจ้าแม่กวนอิมนะเธอโอ้โหเธอโพสต์ไปคนก็ก็คอมเมนต์ลักษณะเดียวกันคือมันไม่เหมาะสม นะ
มันเป็นการทำร้ายความรู้สึกของคนที่เขาเชื่อเขานับถือนะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะแต่ต่างประเทศเขาก็แต่งกันนะ
พระเยซูอะไรแบบนี้แต่ว่าอะมันก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะคิดจะมองแล้วกันนะ
ส่วนใหญ่ก็แนวทางคือมันไม่เหมาะสมไม่ควรจะทำแบบนี้นะฮะ